หนักไหมคะพี่อ้ำชุดนี้เดินต้องส่งด้วย ก็อาจจะข่วนเป็นแผลหน่อยอะ

ไม่เห็นว่าเป็นตรุษจีนค่ะ ก็เลยอยากมา

แรกก็มากับความอลังการเต็มที่เลย ครับ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านเลยนะคะ ก็มีความสุขนะ

มากเลยค่ะ ความรักต้องดีด้วย ค่ะ

แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็ไม่เหงาแล้วใช่ไหมครับ ไม่เหงาแล้ว เออ

จะตอบอะไรอะ อะไรนะคะ ก็ ก็
คุยกันมากขึ้นก็ก็ก็คุยกันอยู่อะค่ะ

ค่ะได้ชวนได้อะไร

เราเห็นคลิปนั้นแล้วเราเราเราเขินด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ได้เขินนะคะจริงๆแล้วอะแหมขอบคุณนะคะ คือ
คือเหมือนรู้จักกันมานานแล้วเนาะ
ก็ไม่ได้สนิทไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่เจอกันบ่อยค่ะ
ก็เจออะไรก็ทักทายก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับกันแค่นี้จริงๆ
ก็อาจจะมีแบบว่านั่งอยู่แถวๆเดียวกันแต่คือไม่ได้สนิทกัน
ยอมรับว่าเพิ่งมาสนิทกันช่วงหลังๆนี้เอง
ก็ไปไหนมาไหนกันนะคะ

คนนี้พี่เอไม่กันซีนแล้วเนาะพี่เอ พี่เอเขาก็บอกว่าเขาขอแอบเงียบ เออ เขาเขาเขาจะมีปลอมเสียงโทรไปไหมคะโทรไปรายงานคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย อืม เออพี่เอแย่มาก ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเขาแต่คือสัง
หรณ์ใจว่าต้องต้องใช่พี่เอแน่ๆเลย แต่อย่างแต่อย่างคนนี้คือยังยังไม่โดน ไม่โดนค่ะเขาบอก
น่ารัก นิสัยดี ค่ะ ภาพภาพ เอยอะไร เอย เขาดูเขาเหมือนจะดูแลพี่อ้ำดี ใช่ค่

ไม่ไม่อะไรเลยเพราะว่าก็ดูตามที่ทำนาย

ก็เฉยๆเรื่อยๆค่ะ ก็ก็หวังว่าจะดีละกันค่ะ กับเรื่องความรักอ้ำก็ไม่เคยคาดหวังสักครั้ง ก็ก็ไม่ค่อยคาดหวังคาดหวังแล้วก็เสียใจ หมดยัง หมดยังคะ พี่อ้ำ อ่าน้องสาวคนสนิทที่ไม่ต่อสัญญาปุ๊กลุก
ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยได้ไหมอะเพราะไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ อืม คือเขาเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไร ไม่ได้มาปรึกษาอะไรค่ะแต่ก็คือรู้รู้อยู่แล้วแต่ก็คือพยายามที่จะไม่คุยกันเรื่องเรื่องนี้อะไรเงี้ย แต่คือความเป็นพี่น้องก็คือยังยัง
ขออนุญาต พี่อ้ำมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงบ้างเพราะว่ามีดราม่าเข้ามาเยอะพอสมควร
ก็ เออโอ้ย ก็ เหมือนว่า

คุยกับเพื่อนอ้ำซึ่งเป็นเพื่อนกับแอมเขานะคะ

เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะ
ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วเขาก็พูดไปนิดเดียวอาจจะเอาคำพูดนิดเดียวมาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่

อยากจะบอกอะไร มีโอกาสได้คุยกันไหม ไม่เคยไม่มีโอกาสได้คุยมาหลายปีแล้วค่ะ อืมมีอะไรอยากบอกแฟนคลับเราที่ตอนนี้แบบ

ก็จริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะเอาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ ต้องรอฟังออกมาให้เขาพูดก่อนให้เขาออกมาพูดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆไม่มีอะไรเพราะเขาบอกว่า
เนาะ อินเสิร์ตแป๊บ